หัวขโมยเมืองชนเจาะผนังห้องน้ำ
ร้านขายมือถือกวาดมือถือจากตู้โชว์ไปกว่าเจ็ดสิบเครื่อง

ช่วงนี้โจรขโมยพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้

เพราะว่าเขามีราคาสูงแล้วก็ขายง่าย
แล้วก็การเจาะช่องโรยตัวอะไรกันลงมาขโมยเยอะเลยนะฮะ
โดยโจรคนนี้ใช้เสื้อยืดคลุมใบหน้าเข้ามารื้อค้นภายในตู้โชว์โทรศัพท์
ในร้านเจี๊ยบโฟนในตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองชมบุรีอย่างใจเย็นนะครับ

โดยใช้เวลาบรื้อค้นนานกว่า สิบห้า นาที จึงออกไปพร้อมกับโทรศัพท์มือถือ
กว่า เจ็ดสิบ เครื่องมูลค่ารวมเกือบ สองแสน บาท
โดยเจ้าของร้านได้มาเปิดร้านในช่วงเช้า
เจอข้าวของกระจัดกระจายครับรีบแจ้งตำรวจสพเสม็ดให้เข้าตรวจสอบโดยรอบ
ก็พบคนร้ายใช้ไขควงทุบเจาะแผ่นยิบซ่ำบอร์ดที่กรุเป็นผนังห้องน้ำของร้าน
แล้วก็มุดทะลุเข้ามาในร้านเพื่อก่อเหตุ
จากนั้นก็ทะลุออกไป เอาทรัพย์สินออกไปได้นะฮะ
นางสาวกระหนกพรเจ้าของร้านบอกว่าโทรศัพท์ที่คนร้ายขโมยไป
มีทั้งโทรศัพท์ใหม่และโทรศัพท์ของลูกค้าที่นำมาซ่อมไว้
รู้สึกเสียดายครับโดยเฉพาะโทรศัพท์ของลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเขาก็มีข้อมูลต่างใน
โทรศัพท์ของเขาทีนี้เจ้าของร้านก็ไม่รู้จะไปรับผิดชอบลูกค้ายังไงต่อนะฮะวอนเธอ
คนร้ายนำมาคืนและมั่นใจว่าตำรวจจะจับกลุ่มคนร้ายได้
เพราะมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดอย่างชัดเจนนะครับ